อีกหนึ่งเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่อุทัยธานีนะคะ
คราวนี้เป็นเรื่องของสามีภรรยาค่ะ
สามีเนี่ยระแวงว่าภรรยาที่กำลังระหองระแหงกันเนี่ยจะไปมีผู้ชายใหม่นะคะ
ตัดสินใจเอามีดปลายแหลมเนี่ยค่ะแทงเข้าไปที่คอหอย
แทงเข้าไปตามลำตัวของภรรยาจนเสียชีวิตนะคะ

ตำรวจนำตัวนายสมชายวัยสามสิบเจ็ดปี
สามีที่ก่อเหตุคนนี้ไปทำแผนที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ตำบลไผ่เขียวอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เป็นจุดที่นายสมชายใช้มีดปลายแหลม
แทงเข้าไปที่คอหอยแล้วก็ตามลำตัว
ถึงกรีดแขนของภรรยาวัย ยี่สิบแปด ปีของตัวเองจนเสียชีวิตในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
จากนั้นก็ขับรถหลบหนีไปแล้วก็ตัดสินใจมามอบตัวในอีกสองวันให้หลังนะคะ
ระหว่างทำแผนเนี่ยก็มีญาติญาติผู้เสียชีวิตและชาวบ้านไปมุงดูการทำแผนจำนวนมาก
พอทำแผนเสร็จนายสมชายก็ไปกราบเท้าขอคำมาแม่ยาย
แล้วก็ไปจุดทูปขอขมาศพภรรยาที่วัดคลองข่อยด้วย
เพื่อนของผู้ตายที่ไปร่วมกันดูการทำแผนเนี่ยก็ตะโกนด่าทอกันใหญ่เลยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายหรือว่ารุนแรงอะไรเกิดขึ้น
พ่อของผู้ตายเล่าให้ฟังนะคะว่าลูกสาวเนี่ยอยู่กินกับนายสมชายมานานประมาณสักเจ็ดปีได้ละ
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุห้าขวบค่ะกำลังน่ารักเลยครับ
ลูกสาวมีอาชีพเก็บเงินกู้นอกระบบให้กับนายทุนนะคะ
ขออภัยนายสมชายเนี่ยมีอาชีพเก็บเงินกู้นอกระบบให้กับนายทุนก็จะไปไปมาที่บ้านค่ะ
ระยะหลังนายสมชายเนี่ยดื่มเบียร์บ่อยพอดื่มเบียร์เมาก็จะทะเลาะกับลูกสาวเป็นประจำ
กระทั่งสองเดือนก่อนลูกสาวทนไม่ไหวค่ะขอเลิกแล้วก็แยกกันอยู่
นานนายสมชายจะติดต่อมาสักครั้งโดยบอกว่าจะมาหาลูก
แต่ไปมาเอาเข้าจริงแล้วก็มาง้อภรรยานั่นแหละค่ะมาขอคืนดี
แล้วคุณพ่อคิดว่าระยะหลังเนี่ยคงระแวงว่าลูกสาวจะมีคนใหม่ก็เลยหึงหวง
คืนเกิดเหตุเนี่ยนะคะพ่อเห็นลูกเขยกลับมาที่บ้านแล้วก็ทะเลาะกันกับลูกสาวอยู่ในห้องนอน
พ่อบอกว่าก็ไม่อยากจะยุ่งก็คิดว่าเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมีย
กระทั่งพ่อพาหลานชายเข้าบ้านก็สวนกับลูกเขยที่รีบร้อนเดินออกจากห้องนอน
ท่าทางลุกลี้ลุกลนแล้วก็รีบขับรถเก๋งออกไปเลย
พ่อก็แปลกใจแล้วเดินเข้าไปในห้องนอนโอ้โหสภาพที่พ่อเห็นเนี่ยนะคะ
ลูกสาวพ่อเนี่ยถูกแทงเลือดอาบเลยหายใจรวยรินแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนากับนายสมชายนะคะแล้วก็คุมตัวส่งฝากขังศาลทันที